เดี๋ยวใกล้เข้าสู่เทศกาลลอยกระทงกันแล้วหรือว่าประเพณียี่เป็งนะคะ
ไปดูกลุ่มแม่บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่กันดีกว่า
เขาเตรียมพร้อมรับเทศกาลนี้อย่างไรกันค่ะ ไปกันที่นี่ผิดจังหวัดนะคุณผู้ชม
พาไปพยาวไม่ได้พาไปเชียงใหม่ ไปที่ไหนไปไปพยาว
ยาวไปพยาว ค่ะ ไปดูโคมค่ะ โคมและตุงที่กลุ่มแม่บ้านชุมชนวัดป่าลานคำเนี่ย โอ้ไปพะเยา
เขาเตรียมทำไว้มากมายหลากหลายรูปแบบนะจ๊ะทั้งสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็มีหมดเลย
เตรียมเอาไว้เพื่อที่จะใช้ในงานยี่เป็งหรือเทศกาลลอยกระทงนี่แหละ
โดยคุณชิยาธรพันวงประธานกลุ่มแม่บ้านนะคะบอกว่าทางกลุ่มเนี่ยได้รวมตัวกันทำโคม
ทำตุงแบบล้านนามานานถึงสองปีแล้วแหละตัวโคมใช้โครงสร้างจากไม้ไผ่
ขึ้นรูปขึ้นมาแล้วก็ใช้ผ้าหลากหลายสีสันนำมาตัดประกอบตกแต่งด้วยลายไทย
ยังลายกระหนกให้สวยงามแบบนี้ เป็นศิลปะของวัดป่าลานคำและศิลปะล้านนาทั้งนั้นเลยนะคะ อืม
ส่วนราคาขายนั้นย่อมเยาว์เป็นราคาที่เอื้อมถึงแปดสิบบาท
ไปจนถึงหลายร้อยอันนี้แล้วแต่ขนาด ใช่อย่างเงี้ยสวยงามมากเลยนะคะ แล้วแต่ไซส์
ก็ขึ้นอยู่กับทั้งขนาดแล้วก็ความยากง่ายในการทำด้วย อืม
บอกต่อกันเลยว่าถ้าใครสนใจอยากจะซื้อหาเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือว่าจะเอาไปใช้ในประเพณีลอยกระทง
ติดต่อไปที่ชุมชนวัดป่าลานคำได้นะเราให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้สองเบอร์จ้ะ
และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สี่ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง ถ่ายหน้าจอนี้ไว้ก็ได้นะแล้วก็บอกต่อกันไป
ประเพณีดีคู่กับงานศิลปหัฐกรรมดีแบบนี้น่าอนุรักษ์น่าเก็บเอาไว้ดูเหมือนกันนะ
โอ้เผลอแป๊บเดียวนะจะลอยกระทงแล้ว ใช่
เออ ปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วเตรียมพร้อมกันให้ดี อ้าว